ไม่หมดค่ะมองหน้าหนึ่งหาอีกหนึ่งคดี
กรณีสปายฟอสที่ถูกเสียอ้วนยิงนะคะ
ซึ่งก็เป็นพาดหัวตัวรอง
ตำรวจปัดข่าวลือจับเสียอ้วนแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ถูกออกหมายจับ

เหลืออีกหนึ่งคนคือเสียอ้วน
คนล่าสุดที่โดนคือในเบา
แต่ว่าก่อนหน้านี้ในมด

เป็นคนที่นั่งมาในรถยาริส
แล้วในมดนั่งมากับรถยาริสซึ่งเป็นรถคุ้มกัน
ใช่นั่งมากับป๊อปปี้นะครับอันนี้เป็นรถคุ้มกัน
แล้วก็นายมดยังมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ

และบ้านหลังนั้นก็เป็นสถานที่ในการวางแผน
อุ้มสปายแล้วก็ฟอสนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการนำตัวนายมด
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งก็ไปหลายจุดเลยนะคะ
ไปเริ่มต้นที่สพนาจอมเทียนที่จังหวัดชนบุรี
โดยตำรวจก็คุมตัวนายกฤษณะศรีศุกร์หรือว่านายมด

จุดแรกที่ไปก็คือไปที่สวนนงนุษย์พัทยา
ก็เนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งสี่คนเนี่ยนะ
ก็มีทั้งสปายฟอสนายสายันที่เป็นนกต่อ

แล้วก็นายมดก็มีหน้าที่ตามทั้งสองคนค่ะ
คือสปายกับฟอสไม่ให้คลาดสายตา
หลังจากจุดแรกก็พาไปจุดที่๒

หน้าพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาชีจันทร์นั่นเองนะคะ
ประกบหลังของรถผู้ตาย

เป็นรถที่มือสังหารนั่งกันอยู่นะครับ
ทีนี้ค่ะนายมดตอนที่ไปที่เขาชีจันทร์นะคุณผู้ชม
นายมดยกมือขึ้นพนมมือ
ในจุดที่มีการสังหารฟอสและสปาย

การเดินทางมาร่วมทีมกับเสียอ้วนครั้งนี้
รู้แค่ว่าเสียอ้วนพามาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเท่านั้น
ไม่คิดว่าจะมีการก่อเหตุสังหารโหดอย่างอุกอาจ
หากกล่าวเท็จขอให้ผมมีอันเป็นไป

ก็อันนั้นเป็นเสียงนายมดตอนที่อยู่ที่เขาชีจันทร์นะครับ
แล้วก็ตำรวจก็พาตัวนายมดไปยังบ้านพัก
ย่านนาเกลือซอยสิบสองเมืองพัทยา
ที่นายมดได้เป็นคนเช่าบ้านหลังนี้ไว้
เพื่อใช้เป็นจุดในการวางแผน
จุดนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไม่นานนักนะครับ
และก็นายมดได้พูดกับผู้สื่อข่าวสั้น
บอกว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้

ฟังเสียงนายมดฮะ
ครับ ก็สวยครับ เรายืนยันใช่ไหมครับว่าเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างครับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ไปที่บ้านเช่าย่านนาเกลือแล้วเนี่ย
ก็นำตัวไปจุดที่สี่ต่อเลย
ก็คือที่จุดที่นายมดลงรถทัวร์บริเวณแยกพัทยาใต้
หลังจากนั้นก็ไปชี้จุดที่ปั๊มเชล

จุดนี้ตำรวจไม่บอกนะคะว่ามาทำอะไร
คือก็พูดสั้นว่าอ๋อมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก

หลังจากนั้นไปอีกจุดหนึ่งค่ะตลาดน้ำสี่ภาค
ตรงนี้ใช้เวลาในการชี้จุดไม่นาน
แล้วก็รีบนำตัวไปที่สพนาจอมเทียน
ไปเข้าห้องสืบสวนต่อนะคะ
แล้วก็ช่วงบ่ายตำรวจก็ได้คุมตัวในมด
ไปฝากขังศาลจังหวัดพัทยา
แล้วสื่อมวลชนก็มารอสัมภาษณ์ค่ะ

มีหมวกปิดบังใบหน้าไว้นะคะ
อันนี้คือเรื่องของในมดเมื่อวานนี้

แล้วก็ส่งเข้าเรือนจำพิเศษพัทยาทันทีนะครับ

ในเบาคือคนที่มามอบตัวคนล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็ถูกควบคุมตัวไว้ที่สพนาจอมเทียน
แล้วเดี๋ยวนายบ่าวเนี่ยก็จะต้องทำแผนเหมือนกัน
จะได้ครบถ้วนลูกสมุนของเสียอ้วน
จะทำแผนวันนี้ช่วงสักประมาณเก้าโมงครึ่ง
เพราะเมื่อวานนี้สอบปากคำกันทั้งวันนะฮะ

โมงครึ่งจะทำแผนกันที่เขาชีจันทร์
ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของในเบา
แล้วตำรวจเขาก็จะนำรถยนต์ของกลางสามคัน

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียนก็บอกว่า
วันนี้เดี๋ยวพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

จะเดินทางมาติดตามคดีนี้เช่นกัน
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องถามแหละค่ะ

มันเป็นกระแสข่าวลือออกมาเยอะเลยจับกลุ่มได้จับกลุ่มได้เนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้กระแสข่าวที่บอกว่า
จ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวเสียอ้วนที่หลบหนีอยู่ฝั่งชายแดนกัมพูชาเนี่ย
บอกเลยนะว่าชุดสืบสวนอยู่ระหว่างไล่ล่า
และยืนยันว่าตำรวจยังจับตัวเสี่ยอ้วนผู้บงการเนี่ยไม่ได้

แต่ก็มีข้อมูลมีหลักฐานต่างๆอยู่แล้วนะคะ